สวัสดีค่ะ เจอดาวที่ไหน สนุกสนานเฮฮาที่นั่นจะพาคุณผู้ชมไปบุกไปตะลุยชุมชนต่างๆ
วันนี้อยู่ที่ชุมชนวังยางอำเภอศรีประจันจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ
ฝืนยิ้ม ฝืนยิ้มคุณผู้ชมช่วงนี้มันมีแต่เรื่องเศร้า
ถ้าเศร้าขนาดนี้น้ำตาต้องมาแล้วล่ะค่ะ
เป็นอะไรล่ะลูกเอ้ยเป็นอะไรลูกร้องห่มร้องไห้ทำไมล่ะลูกเอ้ย
โหน่าสงสารจังเลยลูกโอ้โหป้าหนูร้องไห้ก็สงสารแทนแล้ว

เอาไปไป ขึ้นรถกับ ป้า ไปไปไม่อยากร้องไห้ แล้ว
ไปขึ้นรถกับป้านะ ขอบคุณคุณป้ามากๆนะคะ ป้าเห็นหนูร้องไห้อย่างนี้
แต่ป้าจะกลัวทำไม
หนูยังไม่ได้สตาร์ทเครื่องเลยป้า มันก็มันมันดุกดักดุกดักนี่ละอีลูกเอ้
ดี๋ยวก็หมดแรงหมดร่มว่างอีกจะพาไป
หวังถึงหรือยังป้า ถึงแล้วลูก
ยไปลงจากรถก็ลุกไป อ้าวโอเค
มาลูกมาจะป้าจะพาไปให้ลูกส้มว่างนะส้มว่างที่วังยางได้ส้มถือนี่ลูกนะ
นี่ไงส้มวัง แอดวังยาง ใช่ ใช่แล้วลูก
ได้เพื่อความสมหวัง
โอ้โห อีหนูเอ้ย แต่งตัวสวยขนาดนี้เป้าว่ากลับมาแต่งอย่างเก่าดีกว่ามั้งเออ
คุณป้าหนูต้องขอโทษด้วยค่ะหนูแต่งอะไรมาก็สวย
คุณป้าบอกแต่งสวยมันจะได้สมหวังแต่งเหมือนคุณป้าเนี่ย
เออโอ้ค่อยลูกค่อยลูกเออดีดี
แต่หนูสวยแล้วทำยังไงถึงจะสมหวัง
ตอนนี้ไงล่ะลูกแหวเนี่ยเขาเปลี่ยนเป็นท่มว่างแล้วลูก

ใช่ลูกเอ้ย เอา เดี๋ยวป้าสอนให้นะ บอก เลยค่ะ

แล้วก็เอาเอาเอาหัวแหววางเอานอกขึ้นลูก
จิ้มเสร็จแล้วนะลูกเอาขี้เท้ามากบลูก

นี่ลูกเอ้ย ไม่เอาไม่เอากบเสร็จแล้วเราก็ต้องรดน้ำ

สิบวันต้นโตขึ้นมาแล้วก็จะเอาไปปักดำลูก
ดามระยะห่างประมาณแปดสิบถึงหนึ่งร้อยเซน

และตรงเชือกนี่เขาจะผูกผูกเชือกไปตำหนิไว้ตรงเนี้ย
จุดหนึ่งแล้วก็ห้างไปประมาณแปดสิบหรือหนึ่งร้อยเซนก็ผูกจุดหนึ่ง
เราก็จะดำตรงจุดที่เรามาร์คไว้ตรงเส้นเชือกหก
เดือนนึงเจ็ดเดือนที่เริ่มเก็บได้ลูก
คุณป้าว่าแต่มีไหมนะ มีที่ลูกไป
ไป ถึงเลยมาเลยบอกแล้วนิดเดียว มาถึงแล้วใช่ไหมคะ ใช่แล้วลูกเนี่ยถึงแปลงนาแล้วลูกเราต้องแปลงล้างก่อนนะลูก ใส่ถุงยางลูก แปลงล้าง เอ้ยใส่ถุง อ๋อ ถุงเท้ายาง เท้ายางกันห้อย เออ ต่อไปต่อไปถุงมือ

มาได้จุดนี้แล้วใช่ไหมคะ
เพราะว่าหนูมองไปตรงไหนมันหน้าตามันเหมือนกันหมดอะ

นะ โอเค อ่าเดี๋ยวป้าต้อนนะ อ้าว

นี่อะเนี่ย ผู้ดีตีนแดงตะแคงตีนเดิน ยางมือไม้มือไม้ เป็นก้อนยาง ไปไป
แบบนี้นี่มานี่มาขย่ำนี่จะได้ส้มว่าง
ขย้ำข้างล่างก่อนเลยลูกขย้ำข้างล่างไล่มาเงี้ยเนี่ย

หัวนี่ เจอหัวแล้วลูก อ้าวได้แล้วได้แล้ว เจอหัวแล้วโชว์ให้ดูหน่อยว่าเจอหัวจริงๆ ขาย ขายขาย แกงขายแกงบอกป๋าขายแกงอย่าป๋ากระถือมาเลยอย่าป๋ากระถือมาเลยอย่าป๋ากระถือมาเลย ขายแกง เอาแล้วก็ใส่ตะกร้าเก็บไว้ อ้าว โอ๊ ย โอ้โห เก็บ ไว้เก็บไว้สะสม

พอหาหาคำคำเจอหัวเอาใส่ตะก้า
แล้วยังไงต่อคะทีเนี้ยใครจะมาซื้ออะ
ทีเนี้ย เขามีแม่ค้ามารับเลยลูกอ่ามางมงมเสร็จ
เนี่ยแล้วก็ไปใส่สวิงล้างล้างพอพอเก่าๆดินออกมั้ง
แล้วก็ไปชั่งกิโลชั่งกิโลได้สิบหกกิโลต่อทั้งถัง

ไม่ต้องไปขายเขามาเอาถึงนาเลยลูก

วันบางทีก็ยี่สิบสามสิบห้าสิบทาง

แต่ว่าต้องเอาไปล้างแล้วต้องเอาไปแปรรูปนะ
โอ้ยเอา

ลูกโชคดีสมหวังอะลูกเอ้ ย โชคดี ลูก ใช่สมหวัง แน่นอนเยอะขนาด นี้ จ้า
ก่อนที่จะไปแปรรูปขออนุญาตแปลงโฉมก่อนค่ะ
ล้างแล้วปอกแล้วขาวอวบวิ่งวิ่งวิ่งแบบนี้

เจ้าแห้วเอาไปทำอะไรได้บ้าง

อ๋อคุณเบียร์ใช่ไหมอะ คุณเบียร์นะคุณเบียร์นะ ใช่ค่ะ
สวัสดีก่อนค่ะ คุณเบียร์ สวัสดีค่ะ
เจ้าแห้วเจ้าสมหวังเนี่ยเขาบอกว่าเอามาทำกับข้าวได้เหรอคะ?
ได้ค่ะ วันนี้เราจะมาทำน้ำพริกกะปิแห้วค่ะ
มาดูวิธีการทำน้ำพริกกะปิกับสมหวังหรือว่าแห้วกันเลย

เราก็จะมีกระเทียมไทยพริกขี้หนูสวน

น้ำตาลปี๊บค่ะน้ำปลาค่ะ
กะปิค่ะ น้ำมะนาวนะคะ สมหวังค่ะ

เราจะใส่กระเทียมไทยค่ะแล้วก็พริกขี้หนู

การที่จะเป็นแม่ครัวหัวป่าได้คุณต้องรู้เทคนิคการตำเบื้องต้น
มือไหนที่ไม่ได้ตำปิดเอาไว้
เพราะว่านี่คือพริกถ้ามันโดดมาใส่ตาคุณ

เบียร์ว่าให้เบียร์ตำดีกว่าไหมมันกระจุยหมดเลยอะ
อ๋อเหรอ ได้ค่ะได้

อันนี้ แหลกพอดีแล้วนะคะใส่แห้วค่ะ

น้ำพริกกะปิจากแห้ว

และให้มีความ ความมันของตัวแห้วค่ะ

ว่าฝีมือดาวเนี่ยแห้วจะเป็นยังไง

เป๊ะเวอร์ อะไรทีมงานขอคนสวยหน่อยค่ะ
มี บ่มีจะไปซื้อให้แน่เด้อ ไปไป

เสร็จแล้วก็เอาแห้วสับอะค่ะโรยหน้านิดนึง

สมหวังอวบขาวเนี่ยนะคะ

แล้วเขาบอกว่าอร่อยมาก
จะเป็นอะไร เดี๋ยวพาไปทำนะคะ
ได้เวลาขนมหวานจากสมหวังหรือว่าแห้วแล้วนะคะ

สวัสดีก่อนนะคะ คุณแม่สมควร สวัสดีค่ะ
ส่วนดิฉันไม่สมควรค่ะ

เราจะเอาเจ้าสมหวังหรือว่าแห้วมาทำอะไรคะ

มันจะนิ่ม เนียนแล้วก็นุ่ม ค่ะ

หั่นแห้วก่อนค่ะหั่นให้ละเอียดสับให้ละเอียดเลย

มาเนาะ ไม่มีไม่มีอะหนูหั่นก่อนนะแล้วค่อยตัด
แล้วเราก็เอาครึ่งหนึ่งหั่นหยาบ
แล้วก็เอาไปปั่นปั้นกับถั่วเขียว

ก็มีกะทิกะทิมีน้ำตาลทราย

ได้วัตถุดิบซึ่งเป็นไส้ของลูกชุบแล้ว
เรียบร้อยขั้นตอนต่อไปก็สำคัญเหมือนกัน
ก็คือการทำให้มันเป็นหน้าตาเป็นรูปร่างขึ้นมานะแม่นะ

เราจะปั้นรูปอะไรก็แล้วแต่เราต้องขึ้นลูกกลมก่อน
เราต้องทำให้มันกลมก่อนคือเราบี้แป้ง
บี้เนี่ยอ่าค่ะ ให้เนื้อเขาเนียนก่อน
เป็นเด็กปั้นเก่ง ปั้นนะ

นี่ค่ะจากแห้วสู่แห้ว
ขั้นตอนต่อไปทำอะไรคะแม่?
จุ่มสีไม้มาเอาทั้งตู้นะคะ

เราก็จะแตะแตะแตะไปให้ทั่วลูก
เราจะเริ่มจากสี อันนี้สีอะไรนะ สีเหลือง

ตากไว้ประมาณกี่นาทีกี่ชั่วโมงยังไงคะแม่
ก็สักพักหนึ่งให้ให้แห้งแล้วก็จุ่มลงในวุ้น

ค่ะหนึ่งครั้งค่ะแล้วก็เอามาเหน็บไว้
ชุบกี่ครั้งคะแม่ สามถึงสี่ครั้ง
และหลังจากที่ชุบครบ สามถึงสี่ ชั้นแล้วทีนี้

ลูกชุบแห้วจากแห้วสู่แห้ว

ติดฟัน
ไผบอกว่าแซ่บข่อยว่าแซ่บข่อยเฮ็ดเอง

ค่ะยินดีค่ะ อู้ เต็มอิ่มไหมล่ะคะคุณผู้ คุณผู้ชม อุ๊ยคุณผู้ชมแหมหมุนมันก็เวียนหัวนิดหน่อย ทางนี้
การทำความรู้จักสมหวังหรือว่าแห้วที่ชุมชนวังยางอำเภอศรีประจันจังหวัดสุพรรณบุรี และคุณผู้ชมรู้ไหมคะ
ที่ชุมชนวังยางอำเภอศรีประจันทร์จังหวัดสุพรรณบุรี
เขามีพื้นที่ในการปลูกเจ้าสมหวังหรือว่าแห้ว

กับคนในชุมชนปีละ หนึ่งร้อยสามสิบ ล้านบาท
ส่วนเทปหน้าจะพาไปบุกไปตะลุยที่ชุมชนไหน
ติดตามกันหน่อยนะคะวันนี้ลาไปแล้วค่ะ

โอ้โหเรียกว่าเป็นกิจกรรมโหดมันและฮา
ทำเองปลูกเองเอามาทำกับข้าวเอามาทำขนม

โอ้โหแล้วที่เราเห็นเขาขายไม่ใช่ง่ายเลยเนาะพี่ดาวเนาะ โอ้เรื่องราวดีๆแบบนี้ติดตามในชุมชนต้องแชร์นะคะ ไม่ใช่ง่ายๆเลย ใช่ค่ะ แล้วเดี๋ยว
สำหรับการติดตามรับชมคู่กับสบัดข่าวประกัดกันให้
บัดในทุกข่าว อารมณ์ดีกันทุกบายกับผมนะครับ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อไม่พลาดในทุกช่องทางออนไลน์ และอย่าลืมนะครับ

ได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ